โตได้ภายใต้การบริหารของอารักษ์พรประภานักธุรกิจอารมณ์ดี
เคล็ดลับของความสำเร็จอยู่ที่จุดเริ่มต้นของการมีครอบครัวที่อบอุ่นค่ะ
ทำให้มีพลังในการขับเคลื่อนธุรกิจและแก้ไขปัญหาต่างได้
ไปเจาะลึกไลฟ์สไตล์ของผู้บริหารรายนี้ในช่วงถอดสูตรกับคุณพิมรจิตเอื้อวงชัยค่ะ การนั่งอยู่บนอานมอเตอร์ไซค์ควบคุมรถด้วยความ
ตามใจปรารถนา ถือเป็นช่วงเวลาแห่งความสุข ในวันว่างของหัวเรือใหญ่แห่ง เอ พี Honda อารักษ์พรประภา ชายร่างเล็กแต่ใจใหญ่ เขามักจะมาขี่บิ๊กไบค์ที่ศูนย์ฝึกขับขี่ปลอดภัย Honda เป็นประจำค่ะ ด้วยความที่รู้จักรถและชื่นชอบการขี่รถบิ๊กไบค์คันโต
ทำให้บริษัทของเขาสนับสนุนกิจกรรมการขับขี่บนท้องถนน
จนถูกขนานนามว่าเป็นมือประสานและพลังหนุนของคนยานยนต์
คุณอารักษ์เองเนี่ยถูกขนานนามว่าเป็นมือประสานและเป็นพลังหนุนของคนยานยนต์เลย
ทำไมเราถึงถูกขนานนามแบบนี้คะเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
คือผมดูแลแม้กระทั่งทีมแข่งนะฮะ
ทีมแข่งแล้วก็ดูแลเกี่ยวกับว่าการขับขี่ปลอดภัย ร่วมกับภาครัฐ
ในการที่จะ ขจัดพวกไอเด็กแว้นเด็กสก๊อย
ถือว่าเป็นปัญหาสังคม มันเป็นปัญหาสังคม

แล้วก็มันก่อให้เกิดปัญหาอาชญากรรมด้วย
เราก็จะมีการประสานกับตำรวจประสานกับผู้ใช้

ต้องมาพร้อมกับความรับผิดชอบอันใหญ่ยิ่งเสมอ
บ้านหลังนี้เหมือนโลกอีกใบที่เขาตั้งใจสร้าง
และตกแต่งให้สวยงามในสไตล์ญี่ปุ่น

เพราะเขาเชื่อว่าบ้านเป็นที่ที่แสนสุข
เพื่อรอให้คนในครอบครัวมาพบปะกันอย่างพร้อมหน้า คำว่าบ้านสำหรับคุณอารักษ์แล้วเนี่ยเรานิยาม
บ้านคือวิมารที่แท้จริงของเขา

และความอบอุ่นจากภรรยาคนสวย
ที่มาพร้อมกับสุนัขคู่กาย

อุ๊ย แล้วนี่ชื่ออะไรคะเนี่ย

น้องหมาช่วย เออ สะสมไว้แต่ไม่กิน ป้า
ส่วนห้องนี้มีไว้สำหรับการสังสรรค์ของสมาชิกในครอบครัว
ที่รวมเครื่องดื่มหายากไว้หลายชนิด
นับเป็นหนึ่งในของสะสมของอารักษ์
ที่ชื่นชอบมากเป็นพิเศษค่ะ
คิดว่าเก็บไปแล้วมันก็คงจะมีความเก่าแก่นะฮะ
ทำให้มีแล้วก็ชอบขวดด้วยครับ
มันสวยๆงามๆไปเรื่อยๆ

ไหร่ละคะ ชุดนี้ ชุดนี้
น่าจะน่าจะประมาณสาม สามสิบกว่าปี
ปีสมัยที่เขาเกิด

ดูแล้วอาจจะไม่ค่อยเหมาะกับสไตล์การตกแต่งของตัวบ้านสักเท่าไหร่

เพราะเปรียบเสมือนสมุดบันทึกเรื่องราวแห่งความสุข
ที่ลูกทั้งสี่คนเคยใช้ทานข้าวทำการบ้าน
และเป็นโต๊ะที่ใช้พูดคุยแลกเปลี่ยนเรื่องราวต่างในชีวิตค่ะ
กินข้าวแล้วก็พอมีลูกๆมาเขาก็ทานข้าวด้วยกัน
คือเราพยายามทานข้าวพร้อมๆกัน เป็นห้องพระครับ

สำหรับทำสมาธิทบทวนเรื่องราวต่างในชีวิต
เมื่อมีสมาธิก็จะเกิดปัญญา
ทำให้การแก้ไขปัญหาต่างลุล่วงไปได้ด้วยดี

ที่จะไขไปสู่ความสำเร็จในชีวิตของอารักษ์พรประพา